ท่านผู้ชมครับ การเมืองที่สหรัฐผลการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐอย่างเป็นทางการนี่ยังไม่จบนะฮะ
ยังต้องตามกันต่อนะครับส่วนการเมืองในไทยครับ
ก่อนจะมีการชุมนุมใหญ่อีกครั้งของกลุ่มรัษฎรวันพรุ่งนี้เนี่ยวันนี้มีกลุ่มที่มีความหลากหลายทางเพศหลายกลุ่มมารวมตัวชุมนุมกันนะครับ
รวมตัวกันแยกสามย่านเมื่อสี่โมงเย็นนะฮะจุดประสงค์ก็คือ การแสดงออกแล้วก็เรียกร้องสามข้อหลักของกลุ่มราษฎรนะฮะ
บวกกับอีกสองข้อของกลุ่มความหลากหลายทางเพศ

หลังจากนั้นช่วงห้าโมงเย็นก็มีการเคลื่อนขบวนนะฮะ
เดินขบวนไปตามถนนพระรามสี่ขาเข้านะครับ

เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ทางประชาธิปไตยนะครับ

ที่มีการขับเคลื่อนแล้วก็ถือกันไปด้วยนะครับ

เราทุกคนในฐานะที่เป็นพลเมืองควรได้สิทธิที่มันเท่ากันค่ะ
ไม่ใช่ว่า ผู้หญิงผู้ชายได้มากกว่าผู้ชายได้มากกว่าผู้หญิง
เราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม

นอกจากนี้เราก็จะมาติดตาม สมรสเท่าเทียมว่าไปถึงไหนแล้วค่ะ
ระหว่างที่เดินขบวนเพื่อแสดงออกเกี่ยวกับข้อเรียกร้องนะครับ
มวลชนกลุ่มความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็โบกทงสีรุ้งนะฮะ
แล้วก็เป็นทงสัญลักษณ์ของกลุ่มด้วยนะครับ
พร้อมกับนำทงสีรุ้งที่เป็นผืนยาวกว่าสามร้อยเมตรเนี่ย
ถือส่งต่อกันไปนะฮะ
นี่ฮะตามถนนพระรามสี่ขาเข้านะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากนั้นก็ยุติการชุมนุมตอนสามทุ่ม

แก่นำของกลุ่มนี้เขาก็เชิญชวนผู้ชุมนุมว่า
เลิกแล้วก็แวะไปจับจ่ายใช้สอย
ตามร้านอาหารตามผับตามบานในพื้นที่ก่อน
จะได้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วยนะฮะ
วันพรุ่งนี้ครับกลุ่มราศดรนัดชุมนุมใหญ่นะครับ
ที่อนุสาวรีประชาธิปไตยเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ
กิจกรรมเนี่ยตามที่มีการประกาศเอาไว้นะครับ
คือจะเคลื่อนขบวนไปยื่นข้อเรียกร้องในสถานที่สำคัญ
แต่ยังไม่บอกว่าเป็นที่ไหนนะฮะ
ตอนนี้ทางตำรวจนครบานนะครับ
ได้เตรียมกำลังชุดควบคุมฝูงชนไว้สิบห้ากองร้อย
หรือ สองพันสองร้อยห้าสิบ นายนะครับ
เพื่อคอยดูแลความเรียบร้อยโดยรอบพื้นที่การชุมนุมนะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ได้เน้นย้ำนะครับ
แล้วก็แจ้งไปยังกลุ่มรัศดรที่จะชุมนุมนะครับ
ว่าการชุมนุมเนี่ยต้องทำตามกฎหมาย
แล้วห้ามเข้าไปใกล้เขตพระสถานในรัศมีหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยเด็ดขาด
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อนะฮะ